ต้องบอกว่ามันเริ่มมาจากความผิดปกติทางร่างกายบางอย่าง
กลายเป็นเรื่องหลอนกลายเป็นเรื่องขนหัวลุก
ไม่รู้ว่าใครเคยเจอเคยได้ยินหรือเคยพบเห็นเรื่องแบบนี้บ้าง

ชาวบ้านเนี่ยตื่นเช้ามาก็ออกมาทำกิจวัตรประจำวันปกติเนาะ
ลหลายล้างเจอแบบนั้นค่ะเป็นถุงพลาสติกสีขาวขาว
บางหลังก็เจอถุงเดียว ค่ะ บางหลังเจอสามสี่ถุงก็มี
ค่ะ นับรวมแล้วสามสิบกว่าหลังค่ะ
ก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันคืออะไร
พอหยิบออกมาแกะดูเท่านั้นแหละคุณผู้ชมโอ้โห โยนทิ้งกันแทบไม่ทันค่ะ
เปิดมาข้างในปุ๊บเป็นกระดูกคนตายเป็นดินจากสุสานหลุมฝังศพ
บางถุงเป็นผ้าอนามัยเปื้อนเลือดแบบใช้แล้วอะ เออ เนี่ยค่ะไปอยู่บนหลังคาบ้านแบบ
แล้วบางถุงมีตะปูตอกฝาโลงศพอีก แต่ละอย่างที่อยู่ในถุงนะ
คือน่ากลัวมากแล้วคือมันอยู่บนหลังคาบ้านคือบางคนเขามีความเชื่อไง
หลังคาบ้านมันคือปกคลุมบ้านทั้งหมด แล้วนี่คือสิ่งที่ไม่เป็นมงคลอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งของทั้งหมดนี้นะคะมันเกิดขึ้นเหตุการณ์
มันเกิดขึ้นในชุมชนหลังสโมสรเก่าเขตเทศบาลเมืองกันตังจังหวัดตรังค่ะ
ชาวบ้านที่เขาเจอเนี่ยโอ้โหจับกลุ่มคุยกันเลยบอกว่าเธอเธอ
บ้านเธอเกิดไหมบ้านฉันมีเนี่ยสี่ถุงนั่งเปิดดูเลยว่าเจออะไรยังไงกันบ้าง
หลายคนขนลุกเลยนะคะพอขึ้นไปเก็บมาดูเขาบอกว่าเนี่ย
มันจะต้องเป็นพวกคุณสัยเป็นมนต์ดำเป็นอะไรที่มันอับประมงคลแน่
ค่ะเพราะว่าไอ้สิ่งที่กระดูกผีเอ่ยนี่เนี่ยคุณผู้ชมผ้าอนามัยใช้แล้ว
กระดูกที่ถูกเผาแล้วด้วยนะเศษเล็บเศษผมดินป่าช้าขี้เท่าเผาศพ
ตะปูตอกฝาโลงศพอะ คิดแทบไม่ออกเลยว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะแต่ละอย่างนะคะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเห็นถุงเหล่านี้มันขึ้นไปถูกโยนอยู่บนหลังคาชาวบ้านตั้งแต่สองธันวาคมแล้วค่ะ
สังเกตว่าจะเจอตอนแรกเนี่ยประมาณสัก สองถึงห้า หลังต่อคืน
หลังเนี่ยหลังเดียวโดนไปห้าถุงค่ะในชุมชนมีบ้านอยู่ห้าสิบหลัง
โดนไปสามสิบสี่หลังอะค่ะเกินครึ่งนะแล้วแต่ละหลังที่ถูกโยนก็อยู่ติดติดกันด้วย
นับไม่ถ้วนเลยไม่รู้กี่ถุงแล้วที่โดนโยนไปเจอตั้งแต่สองธันวาคม
ถ้าเอาแค่เฉพาะวันที่สิบธันวาคมจนถึงวันนี้เมื่อวานเนี้ยสิบสองธันวาคมอะค่ะ
รวมกันอะสามสิบเก้าถุงอะสิบธันวาวันเดียวยี่สิบเก้าถุง
สิบเอ็ดธันวาหนึ่งถุงสิบสองธันวาอีกเก้าถุงเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็หวั่นวิตกแหละไม่สบายใจเลยว่านี่มันเกิดอาเภษ
เกิดอะไรกันขึ้นกับหมู่บ้านเขายิ่งคนที่เขามีความเชื่อในเรื่องลึกลับศัยศาสตร์
เขาก็ยิ่งเครียดเลยว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับชุมชน
จะเป็นเรื่องร้ายร้ายหรือเปล่า เราได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านนะคะว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นสองแม่ลูกค่ะอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้แหละ
ค่ะแม่เนี่ยชื่อยายเหนียวอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีส่วนลูกนะคะ
ชื่อนางนิอายุห้าสิบปีพอเจอตัวปุ๊บถามก่อนเลยว่าทำทำไม
เขาบอกว่าไม่มีหนทางอื่นแล้วมันเป็นวิธีรักษาหลานคนเดียวของบ้าน
ก็คือหลานยายเหนียวหรือว่าลูกนางนิดนี่แหละชื่อน้องฟ้า
น้องฟ้าอายุสิบหกปีแต่น้องฟ้ามีอาการผิดปกติทางร่างกาย
คือน้องฟ้ามีประจำเดือนมาทุกวัน คือปกติประจำเดือนมันมาเดือนละครั้ง
ครั้งหนึ่งก็อาจจะสามถึงห้าวันแล้วแต่บุคคล
แต่น้องฟ้ามาทุกวันค่ะเขาบอกไม่ใช่ว่าเรางมงายพึ่งแต่ศัยศาสตร์อย่างเดียวนะ
พาไปหาหมอแล้วแต่ไม่หายค่ะหมดเงินไปหลายบาทก็ไม่หายจากอาการนี้สักที
ทีนี้จุดเริ่มต้นของพฤติกรรมนี้ก็คือว่า ไปเจอพระทุดง ก็ไปหาพระ
ไปเจอพระทุดงก็ปรึกษาเรื่องนี้แหละเห็นว่าเป็นพระไง
บอกว่าเออหลานสาวมีอาการแบบนี้ประจำเดือนมาตลอดเวลาทั้งวันทุกวันเลย
ไม่หยุดเลยทำยังไงดีพระบอกโอ๊ยถ้าประจำเดือนมาไม่หยุดรักษาไม่ยากเลย
พระทำไงรู้ไหมคะเริ่มต้นเลยนะพระไปเอาเศษเล็บเศษผม
ขี้เท่าการเผาศพอะไรอย่างเงี้ยใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็ยื่นให้เธอ
บอกว่าให้เอาไปโยนใส่หลังคาบ้านคนอื่น ค่ะ
ชาวบ้านจะได้รับเคราะห์แทนเหมือนเป็นการแก้เคล็ด
เออแต่คือเป็นการแก้เคล็ดคือเหมือนกับว่าโยนเคราะห์ร้ายหรือว่าโยนเรื่องร้ายเนี่ย
ใส่บ้านคนอื่นให้คนอื่นรับไปแทนหลานจะได้หาย
ซึ่งเธอก็เชื่อค่ะยายเหนียวกับนางนี้เลยจัดการจัดแจงทำเลย
ตะเวนเลยนะคะเอาไอ้ถุงพลาสติกที่มีทั้งผ่าอนามัย
ใช้แล้วตะปูตอกลงศพขี้เท่าเผากระดูกต่างเนี่ย
ไปเที่ยวโยนใส่หลังคาบ้านของชาวบ้านทำแบบนี้เกือบทุกคืน
ติดต่อกันสิบคืนบอกว่าอาศัยช่วงเวลาตีหนึ่งตีสอง
ที่ชาวบ้านเขาหลับกันหมดอะค่ะออกไปโยนเหตุการณ์นี้นะคะ
คนในชุมชนพอรู้ตัวว่าเป็นใครเนี่ยโอ้โหใครจะอยู่นิ่งอะ
ก็เรียกมาคุยนะเรียกเลยบอกทำจริงหรือเปล่าเนี่ย
ชาวบ้านเขาเล่ากันบอกว่าเธอสองคนเป็นคนทำ
เขาก็ยอมรับนะบอกทำจริงชาวบ้านก็ด่าเลยอะ
ก็คือด่าเลยจริงจริงนะคะบอกรับไม่ได้ทำแบบนี้ได้ยังไง
มันเหมือนเอาความซวยมาโยนให้คนอื่นเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
มันเป็นทางเดียวที่จะรักษาหลานสาวน่ะหลานสาวประจำเดือนมาไม่หยุดเลย
ก็เลยจะต้องทำแบบนี้ก็ขอโทษนะแต่ก็ต้องทำ
บอกว่าให้ชาวบ้านรับสิ่งที่ไม่ดีไปแทนแล้วลูกจะหายอย่างนี้
แต่ประเด็นคือชาวบ้านเขาบอกว่านอกเหนือจากเรื่องของความเชื่อ
ที่สิ่งของต่างดูเป็นสิ่งอัปมงคลมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มันแพร่เชื้อโรค ถูกต้อง
ผ้านามัยใช้แล้วอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นอันตรายเขาก็กลัวว่าโอ้โหจะไปแพร่เชื้อโรคอะไรในพื้นที่หรือเปล่า
แล้วกันก็ยากิโลว่าตั้มเปื่อยเลย จุดบัตรลงไปเลย
นี่มาอยู่กับก็หรือ ก็ไปอยู่เออแต่เลยไม่ใจว่ายิกนะแต่ว่าถ้าเตือนไม่โต้กันแม่ตั้งยี่สิบ
มีพระที่ไหนสอนให้ทำแบบนี้บ้าง
ซึ่งยายขาวจันเมืองวัยเก้าสิบสองปี

เกิดมาเก้าสิบสองปี
ไม่เคยพบเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
นี่มันอะไรกัน
มานั่งบ้านยายนี่ แล้วถึงทำใจทำยาย เรียกว่ายายทำเนี่ย ว่าทำกุศล

ทำชุกโลได้สับครูฮะ เออ ที่มึงทำมันว่ามัน

มันหยุดใส่ถ้าว่ามันยังอุบาท

เนี่ยชาวบ้านเขารู้ไงตอนแรกบอกว่าก็ดินแถวนี้แหละแต่ชาวบ้านดูบอกโอ้โหไม่ใช่เลย
ดินแบบนี้มันดินแบบดินเผาศพชัดเลยมันสีดำอะไรอย่างนี้นะคะ
ทีนี้หนึ่งในผู้เสียหายแล้วกันเนอะคือหนึ่งในชาวบ้านที่ถูกโยนถุงขึ้นไปบนหลังคา
ชื่อนายชัยนรงชูเชิดอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาบอกว่าโอ้โหบ้านเขาเนี่ยห้าถุง
แล้วพอขึ้นไปเก็บมาแล้วเปิดดูนะไล่ไปเลยตั้งแต่ผ้าอนามัยใช้แล้ว
เศษเล็บเศษผมดินป่าช้ากระดูกมีครบบ้านพี่สาวเขาก็โดนเหมือนกัน
แล้วล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับพี่สาวเขาด้วยเขา
บอกว่าเนี่ยแน่เลยเพราะไอ้การโยนถุงปลาของอะไรขึ้นมา
ที่มันสกปรกสกปรกขึ้นมาที่หลังคาบ้านแน่
ทีนี้ตอนที่ชาวบ้านเขารู้ว่าเป็นสองแม่ลูกคู่นี้
เหนียวกับนางนี้ที่เป็นคนกระทำการแบบนี้

เขาตามไปจิกถึงบ้านเลยนี่ลองดูคลิป
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะเราขยายผลติดตามให้ต่อนะคะ
ว่าแล้วมันจะจบลงยังไงมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยมุมนึงนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับผู้นำชุมชน
ว่าประจำเดือนมาทุกวันเนี่ยมันต้องใช้วิธีนี้เหรอ
ต้องไปโยนสิ่งของอะไรไปใส่บ้านคนอื่นเหรอ
วิธีการรักษาทางการแพทย์จะสามารถรักษาได้ไหม
นี่คือประธานชุมชนหลังสโมสรเก่า
เขาก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเคยเรียกสองแม่ลูกไปเตือนแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมาก่อเหตุอยู่ค่ะนี่คือนางวิราชแก้วขาวอายุหกสิบเก้า
ชาวบ้านเข้าไปแจ้งความเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปแจ้งความกับตำรวจสพกันตังตำรวจบอกว่า
สิ่งที่ตำรวจทำได้ก็คือเปรียบเทียบปรับ
ตอนแรกจะเปรียบเทียบปรับห้าร้อยบาท แต่ชาวบ้านบอกว่าแค่ห้าร้อยเนี่ยนะ ค่ะ
แต่บ้านที่เสียหายเนี่ยตั้งสามสิบสี่หลังนะเขาก็เลยคุยกันไปคุยกันมาว่า
ต้องจ่ายเงินให้ทุกหลังเลยบ้านทุกหลังหลังละห้าร้อยบาท
ยายเหนียวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้ขอเวลาหาเงินเจ็ดวัน
ก็จะนัดคุยกันอีกทีไกล่เกลี่ยกันอีกทีสิบเก้าธันวาคมนี้นะคะ
ผู้นำชุมชนก็บอกว่าคือจากชุมชนที่เขาอยู่กันอย่างสงบสุขอะค่ะ
ตอนนี้เขากลัวกันหมดค่ะคุณผู้ชมอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
บ้านที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไม่มีใครไปยุ่งด้วยไม่มีใครไปคุยด้วย
คือเหมือนกับปล่อยไปเลยอะ แบบไม่ไม่ยุ่งด้วยแล้วอะ เลิกคบอะ
คือสิ่งที่ทำแบบนี้ค่ะชาวบ้านที่เขาอยู่ในชุมชนเดียวกัน
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำปลาของที่เป็นของสกปรก
ใส่หลังคาบ้านคนอื่นเขาเนี่ยนะคะผู้นำชุมชนบอกว่า
เพื่อความสบายใจของคนในพื้นที่คนในชุมชนก็นิมนต์พระ มาสวด
มาทำบุญล้างสวยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชุมชนกันซะหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวสิบเจ็ดธันวาคมนี้จะเริ่มมีพิธีนะคะ คือตอนนี้ค่ะ
คนในชุมชนเนี้ยเขาบอกว่าด้วยความไม่สบายใจค่ะเริ่มมีเด็กมีผู้ใหญ่
เจ็บไข้ไม่สบายบางรายช็อกโดยไม่มีสาเหตุ ก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องไอ้ถุงเนี่ย โอ้นี่ไง
ที่แบบไปโยนใส่หลังคาบ้านเขาหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลก่อน
คนที่ป่วยแบบไม่มีสาเหตุนะนะแต่มุมหนึ่งก็แอบนึกว่ามันเป็นเรื่องของของไม่ดี
ของไม่เป็นมงคลมาโยนใส่หลังคาบ้านทำให้ป่วยโดยไม่มีสาเหตุไหมนะคะ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็อยากจะให้ยายเหนียวออกมาชี้แจง
นี่ไปยืนอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะคะมีคนอยู่ในบ้านนะคะ
เพราะว่านาริสบอกว่าผมได้ยินเสียงเปิดทีวีอยู่
ผมเห็นว่ามีรองเท้าวางอยู่หน้าบ้านแต่ไม่มีใครออกมาค่ะ
ทีวีอยู่แล้วตอนนี้ปิดทีวีแล้ว ทีนี้ครับขอคุยหน่อยได้ไหมครับ ล่าสุดชาวบ้านเรียกตั้งแต่เช้าก็ยังไม่ค่อยมียังไม่มีใครออกมาแล้วก็ทีมข่าวพยายามเรียกอยู่ประมาณสิบ สิบห้านาทีแล้วครับแต่ก็ยัง ยังเงียบอยู่
มีชาวบ้านค่ะที่พานาริสทีมข่าวของเราอะค่ะ
ไปตะโกนเรียกยายเหนียวกับนางนี้อยู่หน้าบ้านแบบนี้นะคะ

ยายเหนียวกับนางนี้ไม่ออกมาคุยด้วย
แต่ไปดูสิ่งของที่ยายเหนียวกับนางนิใส่ถุงพลาสติก

เก็บไว้เป็นหลักฐานนะนาริสมาดูไหม
อันนี้คือถุงถุงจริงนะครับที่ชาวบ้านบอกผมนะครับว่า
จะเป็นเศษตะปูเป็นพวกผ้าอนามัยของของผู้ก่อเหตุนะครับ
ที่เอามาโยนไว้บริเวณหลังคาบ้านทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดดูพร้อมๆกันนะว่าข้างในถุงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง

คือจะจะคุมด้วยถุงเนี่ยประมาณสามชั้นนะครับ

แกะ
นี่ครับ อันนี้คือ

ที่ใช้แล้ว ที่ใช้แล้ว
ขออภัยคุณผู้ชมอาจจะเป็นภาพที่ไม่น่ามองนักนะคะเราก็เซ็นเซอร์ให้ ส่วนหนึ่ง แต่มันก็ ยัง ให้ ดูไม่ค่อยเห็นมาก
ขออภัยแต่มันก็ยังมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะคะคือที่ชาวบ้านเขายัง
เก็บเอาไว้เนี่ยเขาก็มองว่าเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพราะว่ามีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าเรื่องนี้มันก็เป็นมุมมองในเรื่องของความเชื่อ
คนที่เขาทำเขาก็เชื่อว่าทำแบบนี้ลูกเขาจะหายป่วย
ชาวบ้านที่ตกเป็นผู้เสียหายเขาก็บอกว่าสิ่งของอัปมงคลแบบนี้บ้านเขาก็ซวยสิ
เราก็เลยไปถามเณรแอร์ เณรแอร์จอมขมังเวทใช่ค่ะในหารรักษาจิตนะคะเขาก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้แหละ อ่าคนนี้
เราไปถามเนรนแอร์มาให้นะคะเนรนแอร์บอกว่าโอ้โหสิ่งที่สองแม่ลูกทำเนี่ยนะ มันน่าตกใจมากเลยนะ
เนรนแอร์บอกว่าทำไปได้ยังไงโยนสิ่งอัปมงคลให้บ้านคนอื่น
เรื่องแบบนี้มันทำไม่ได้ถึงแม้จะอ้างว่าเป็นวิธีการรักษาอาการเจ็บป่วย
แต่จริงแล้วมันเป็นการเข้าใจผิดมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ช่วยให้อาการเจ็บป่วยมันหายเลยนะ
แล้วสิ่งของแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นตะปูตอกฝาโลงผ่าอนามัยเปื้อนเลือดเท่ากระดูก
สิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นสิ่งอับประมงคลหรืออวะมงคลทั้งนั้นเลย
เนรนแอร์บอกว่าแต่ละอย่างความหมายมันคืออะไรรู้ไหม
ผ้าอนามัยที่ใช้แล้วมันคือความตกต่ำ
เรื่องของเล็บเรื่องของผมเนี่ยมันคือการทำให้วิบัติ
ดินป่าช้าขี้เท่าเผาศพก็ทำให้วิบัติเหมือนกัน
เศษกระดูกคือสิ่งอัปมงคลทำให้แตกแยก
ส่วนตะปูหมายถึงตอกย้ำความเจ็บปวด
นี่เนรนแอร์ไขปริศนาให้นะคะว่าของแต่ละอย่างเนี่ย
ในมุมมองเรื่องของมนต์ดำคุณสัยเนี่ยเขาหมายถึงอะไรกันบ้าง
นแอร์ก็เลยบอกว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ
ก็จะทำให้ตกต่ำบ้านแตกสาแหรกขาด
ไม่มีใครเขาเอาของพวกนี้เข้าบ้านนะคะ
เนรนแอร์พูดถึงขั้นที่ว่าขนาดพระแตกบาดแตก
เขายังเอาไปวัดเลยสิ่งของแบบนี้มันไม่ดีนะคะ
ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนนี้ไปทำบุญกันก็ดี
เนรนแอร์แนะนำล้างคุณสัยให้เร็วที่สุดค่ะ
เกิดความวิบัติทันทีเลยครับอย่าเล่นพวกบาดแตกแสลกขาด
ไปใส่บ้านเขากระดูกผีนี่กระตูประตูปูตอกลงผีนี่
ใส่บ้านเขาเกิดความวิบัติอย่างแน่นอนครับ
หรือว่าของไอ้โกเต็กเผาไฟก็ไม่ดี
ไปใส่ไว้บนบ้านก็เป็นอัปละมงคลแล้วครับ

มันก็เกิดความเหมือนว่ามันบางทีมันเนี่ยมันก็เห็นเนี่ยทันตา
บางคนก็เหมือนไฟไหม้กองแกบ
จากมีกลายเป็นจนเกิดความเฮียนเลยครับ

ผัวเตะเมียกระทืบแบบเนี้ย
อืมนี่นะคะทีนี้ค่ะเอาต้นเรื่องเลย
สำหรับอาการป่วยเรื่องของประจำเดือนมาทุกวัน

อันเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่กับยาย
ต้องเอาของไม่ดีใส่ถุงไปโยนใส่หลังคาบ้านคนอื่นเนี่ยนะ
เราไปถามหมอก๊อฟเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่นะคะ
ในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล
หมอก๊อฟบอกว่าจริงแล้วเนี่ยค่ะ
อาการประจำเดือนที่มาไม่ปกติมาทุกวัน

มันคือความผิดปกติในร่างกายเป็นเรื่องที่รักษาได้ค่ะ
ประจำเดือนมาไม่หยุดในเด็กหญิงวัย สิบหก ปีเนี่ย
อาจจะเป็นได้ตั้งแต่มีซิสในมดลูกในรังไข่นะครับ
เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่เป็นโรคเลือดนะครับ
เนี่ยเบื้องต้นก็อาจจะให้กินยาคุมกำเนิดนะครับ

กินครบแผงไปเลยหรือสองรอบสองแผงสองเดือนก่อนนะครับ
ถ้าไม่ดีขึ้นเลยนะครับก็อาจจะต้องมีการขูดมดลูก
หรือกรณีที่เป็นเยอะๆแล้วหนักจริงๆเลยก็อาจจะต้องตัดมดลูกนะครับ

ดังนั้นการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็ตาม step นะครับ

ถ้าโรงพยาบาลที่อยู่แถวบ้านเนี่ยเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับ
รักษาได้ไม่ครอบคลุมนะครับ
ก็อาจจะต้องไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ
อย่าไปเชื่อความเชื่ออะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
รวมไปถึงทำให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพแย่ลงด้วยนะครับ
เสี่ยงต่อการติดเชื้อและเสียชีวิตได้ครับ
เนี่ยค่ะหมอแผนปัจจุบันเขาก็บอกว่า
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่วิธีรักษาคุณต้องไปหาหมอ
หมอผีหมอที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องคุณสัยอย่างเนรนแอร์จอมขมังเวท
ก็บอกไม่ใช่นี่ไม่ใช่ทางออก
อยากรู้จริงว่าพระทุดงรูปนั้นตอนนี้อยู่ไหนแล้ว

แต่ว่าพระทุดงท่านก็คงจะเดินทุดงไปเรื่อย

เบื้องต้นทีมข่าวเราไปวัดนะ
ไปที่วัดแต่ว่าไปดูพื้นที่ไปดูดินที่คาดว่าน่าจะเป็นวัดที่เอ่อ
ยายเหนียวกับนางนี้เนี่ยมาเอาดินป่าช้าดินเผาศพอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ถุงเพื่อโยนใส่หลังคาบ้านคนอื่น

ห่างจากบ้านของยายเหนียวกับนางนิประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ
คุณนฤทธิก็ไปเดินสำรวจที่เมนเผาศพของวัด
แล้วก็เจดีเก็บกระดูกของผู้ตายในวัด
ไปดูดินค่ะนี่นี่ไปดูดิน
เขาบอกว่าลักษณะดินเนี่ยคล้ายกัน
ดินที่เจอในถุงที่ถูกโยนขึ้นหลังคาชาวบ้าน
ไปคุยกับรองเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์กันตังใต้ที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ
ชื่อพระพานุพงศ์ประพัสโลท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ก็เป็นไปได้นะที่ผู้ก่อเหตุจะเข้ามาเอาดินที่วัดนี้ที่สำนักสงฆ์นี้
เพราะว่าวัดก็คือวัดอะเนาะไม่ได้มีรอปภ.
ไม่ได้มีใครมารักษาความปลอดภัยเข้มงวดอะไร
ใครจะเข้ามาก็ได้พอตกค่ำพระก็จำวัดกันหมดแล้ว
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุบอกว่ามีพระทุดงแนะนำให้เอาของอัปมงคลเหล่านี้
ใส่ถุงพลาสติกแล้วไปโยนตามหลังคาบ้านชาวบ้าน
เพื่อจะเป็นการรักษาอาการป่วยของหลานสาววัยสิบหกปี
พระพานุพงศ์ตกใจเลยนะคะบอกโอ้ใครเขาสอนกันแบบนี้
พระพานุพงศ์เองก็อยากจะเจอหน้าพระทุดงรูปนั้นเหมือนกันนะว่า
นี่นับถือพุทธศาสนาจริงหรือเปล่าเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ย
เขาไม่ได้สอนอะไรแบบนี้กันนะ ไม่มีครับผม ไม่เคยมี พระเจ้าไม่สอนเขาสอนเป็นทางดีทั้งหมดเลย ครับ อยากให้
นี่มันเชื่อส่วนบุคคล นะมันส่วนบุคคลมันเชื่ออยากให้ทำตัวใหม่คิดใหม่ ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเลย คนเรา เขาสอนมาดีแล้ว ครับอืม ครับ อืม อืม